ที่ถ้ำเลเขากรอบจังหวัดตรังนะครับ
เพราะว่าในถ้ำแห่งนี้คุณเชื่อไหมว่ามีลำคลองที่ไหลมุดถ้ำเนี่ย
ความยาวกว่า สี่ กิโลเมตร

คุณก็ล่องลำคลองไปสิที่ไหลใต้ถ้ำแล้วก็ไปดูหินงอกหินย้อยสวยงามนะฮะ
ก็นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศแล้วก็ต่างชาตินะฮะ
ได้เดินไปเดินทางไปเที่ยวชมแล้วก็นั่งเรือลอดถ้ำเลเขากรอบ
ตำบลเขากรอบอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ก่อนจะไปลอดถ้ำเมื่อกี้ก็นวดตัวกันหน่อยใช่ไหมคุณ
ต้องบริหารกันก่อนเพราะว่า สี่ กิโลเมตร อาจจะนั่งนาน

ลงเรือลงเรือนะฮะก็จะไปเตรียมลอดถ้ำ
นำเที่ยวก็พายเรือออกจากท่าไปตามสายน้ำ
เพื่อเข้าไปอย่างถ้ำชั้นแรกซึ่งต้องก้มศีรษะกันเล็กน้อย

เรือไปถึงท่าเรือในถ้ำเพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินชม
งอกหินย้อยรูปร่างต่างทั้งถ้ำท้องพระโรง
ม่านมโนราห้องเจ้าสาวนี่เป็นชื่อต่างๆสวยงามนะฮะนี่นะครับ
ภายในถ้ำก็จะมีดอกไม้ทูบเทียนพร้อมเครื่องเส้นไหว้จำนวนมาก
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวบางคนไปบนบานสารกล่าว
ตามความเชื่อแล้วประสบผลสำเร็จจึงได้กลับไปแก้บนนะครับ
หลังจากนั้นลงเรือกันต่อคุณ
ล่องไปตามสายน้ำกันต่อนะครับ
ก็คือการลอดท้องมังกรคุณ
นี่แหละฮะเพราะว่าเมื่อผ่านจุดนี้นักท่องเที่ยว
ต้องนอนราบกับพื้นเรือเลยนะคุณ
เพราะว่าพื้นถ้ำจะต่ำมากนะฮะเราก็ต้องนอนเลย
เพราะป้องกันศีรษะไปชนกับเพดานถ้ำนะครับ
แต่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการนอนชม
ผนังถ้ำเพดานถ้ำนะฮะ
ก็สวยงามนะครับแล้วก็เป็นจุดที่หวาดเสียวที่สุด
สำหรับคนที่กลัวความแคบพื้นที่แคบแบบนี้
พอผ่านพ้นออกมาจากลอดท้องมังกร

ก็ออกมาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์กันอีกครั้ง
ก็ถึงฝั่งถึงท่าแบบนี้สวยงามนะฮะ
เลเขากรอบมีลักษณะเป็นภูเขาผาหินสูงชันสลับซับซ้อน
มีลำคลองที่ไหลมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
เมื่อไหลไปถึงบริเวณเขากรอบจะแยกออกเป็นสามสายคุณ
โดยสองสายจะไหลอ้อมภูเขาและอีกสายหนึ่งจะไหลลอดถ้ำใต้ภูเขา

ระยะทางในการชมถ้ำก็สี่กิโลเมตรอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
พื้นที่ถ้ำทั้งหมดมีประมาณสองร้อยไร่
โดยส่วนใหญ่ถูกน้ำท่วมขังตลอดทั้งปี
แต่ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลเขากรอบ
ได้สร้างฝ่ายกั้นน้ำเพื่อทำไมรู้ไหมคุณ
ควบคุมระดับน้ำไงไม่งั้นคนเข้าไปชมไม่ได้นะ
เพราะถ้ำแห่งนี้จะถูกน้ำขึ้นแล้วก็ปิดมิดหมดเลยนะครับ
แต่ว่าทีนี้มีการสร้างฝ่ายกั้นแบบนี้แล้ว
ก็สามารถเข้าไปชมถ้ำที่สวยงามได้
สรุปไปได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าทำเขื่อนกั้นน้ำเรียบร้อยแล้ว
เป็นอันซีนของจังหวัดตรังน่าเที่ยวจริงเลยนะครับ
สำหรับคนที่รักการผจญภัยและดูธรรมชาติแบบนี้
จุดเด่นอยู่ตรงที่ช่วงลอดท้องมังกรนี่แหละต้องนอน
พอถึงปลายถ้ำ

ไม่ใช่ ไม่ได้หลับ ไม่ได้หลับก็ชม ไปเรื่อยๆ นะ สวยงามนะครับไม่ใช่ไม่ ตื่น อ๋อ นึกว่าหลับ